ฮวนฟรานซิสโกเอสตราด้านะครับ
ท้าชิงเข็มขัดแชมป์โลกกับเจ้าแหลมศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่น
เขานั้นออกมาแสดงความมั่นใจว่าจะมีทีเด็ดในการล้มเจ้าแหลมครับ
มีคิวป้องกันเข็มขัดแชมป์
ครั้งที่สองไฟล์บังคับกับฮวนฟรานซิสโกเอสตราด้า
รองแชมป์โลกอันดับหนึ่งจากเม็กซิโกในช่วงเช้า
ของวันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้
ล่าสุดนะครับฮวนฟรานซิโกเอสตราด้านะครับ
ชกของเจ้าแหลมก็ออกมาเปิดเผยว่า
นี่คือโอกาสที่ดีนะครับที่จะได้เป็นแชมป์โลกอีกครั้ง
สองสถาพันธ์ของสมาคมมวยโลกและองค์กรมวยโลก
แม้ว่าเขานั้นรู้ดีว่าศรีสะเกดนั้นเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง

ได้ขณะที่ศรีสะเกษนั้นยังคงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องโดยไม่มี
ปัญหาในเรื่องการปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศเนื่องจาก
อุณหภูมิตอนกลางวันนั้นอยู่ที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด องศา
นะครับก็ถือว่ากำลังเย็นสบายส่วนน้ำหนักที่เกินอยู่
ห้า ปอนด์ตอนนี้ก็เชื่อว่าจะลดได้ทันเวลาก่อนที่จะขึ้น